คือทุกคนเศร้าแล้วบางคนถึงขั้นร้องไห้แล้วบอกว่าถ้ายังเป็นชุดเดิมอยู่อะคือไม่ไหวแล้วจริงๆคือไม่สามารถจะขายทำธุรกิจต่อไปได้บางคนบอกอยากฆ่าตัวตาย
สวัสดีค่ะ จุฑาภรณ์ เกตราธร ชื่อเล่นชื่ออู๋ค่ะ อูภาษาแต้จิ๋วที่แปลว่ามีค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาลงสู่สนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ก็ทำมาหลายอาชีพนะเคยเป็นเศรษฐกรที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
ดูทางด้านนโยบายการเงินกนง.

หลังจากนั้นเนี่ยก็อาชีพล่าสุด
ก่อนจะเข้าสู่สนามเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
คือเคยเป็นอาจารย์ประจำที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

นโยบายสาธารณะ คณะสังคมวิทยาค่ะ
เหตุผลที่ทำให้อยากมาเป็นตัวแทนของประชาชน
เพราะว่า แปดเก้า ปีที่ผ่านมา
ในยุครัฐบาลลุงตู่เราเห็นประเทศบอบช้ำมาก
เศรษฐกิจของเราเนี่ยอยู่ในภาวะถดถอย
ถึงแม้ว่าเราจะมีโควิดเหมือนกับประเทศอื่นๆทั่วโลก

แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยกลับฟื้นช้าที่สุด

ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ฟิลิปปินส์หรือเวียดนาม
ทำให้เห็นได้เลยว่าประเทศของเรา
กำลังเดินทางไปอีกทิศทางหนึ่ง

ก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่ง
ฟันเฟืองเล็กๆในการผลักดันนโยบายต่างๆ
แล้วก็ทำให้ประเทศเนี่ยเดินต่อไปข้างหน้า

คนไทยทุกกลุ่มนะคะแล้วก็ทุกรุ่นค่ะ

เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่

ตลอดการครองใจของประชาชนทุกกลุ่ม

คนอาจจะมองว่าเอนไปทางกลุ่มผู้สูงอายุ

บุคลากรในพรรคมีทั้งคนที่มีอายุ

ก็คือเป็นคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง

นี่เป็นนโยบายที่ต่างชาติให้การยอมรับมาก

เพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูง
ในการรักษาพยาบาล ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยเรื่อยมาจนถึงเพื่อไทย เรามีนโยบายดีๆ เพื่อประชาชน
ทำให้ประชาชนไม่ต้องตกอยู่ในภาวะที่มีหนี้สินเยอะจนล้มละลาย ดังนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยจึงเป็นพรรคที่ตอบโจทย์
นะคะแล้วก็มีเศรษฐกิจที่ดีเสมอ

ถ้ามีโอกาสได้เป็นตัวแทนเข้าไปในสภา
อยากจะให้มีการกิโยตินกฎหมายเกิดขึ้น
ซึ่งก็คือการที่เราจะเข้าไปพิจารณา
ตัวกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
เช่น การจดทะเบียนเปิดบริษัทหรือทำธุรกิจของไทยเนี่ย
ใช้เวลานานมากต้องไปหลายหน่วยงาน
เราจะเป็นแหล่งดึงดูดคนฉลาดจากทั่วโลก

เราจะต้องทำแล้วก็มีกฎหมายที่มันตอบโจทย์กับสถานการณ์โลก
อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งดูว่า
กฎหมายของเราเนี่ยมันไม่เอื้อต่อความเจริญของประเทศ

หรืออย่างกฎหมายเรื่องเวลาในการซื้อสุรา

เราก็ไม่เคยเปลี่ยนเข้าใจในเจตนารมณ์
ในตอนแรกว่าไม่อยากให้ดื่มสุราแอลกอฮอ

แต่ว่าบริบทมันขัดแย้งกับพฤติกรรมการบริโภคของคน

ประเทศของเราเนี่ยเราต้องพึ่งพา

ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากกระทบภาคท่องเที่ยวส่วนหนึ่งแล้ว
ยังกระทบกับธุรกิจรายย่อยกับรายกลางอีกด้วย
เพราะว่าในเวลาที่มีคนเข้ามาเยอะๆเกิดเขาขายไม่ได้

นี่หมายความว่าเรามีกฎหมายจำนวนมาก

แล้วมันขัดขวางความเจริญของประเทศเราอยู่
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้มีการแก้ไข
ถ้ามีโอกาสได้เป็นตัวแทนค่ะ
ของเราเนี่ยในการทำธุรกรรมต่างๆ
มันมีความซ้ำซ้อนนะคะในการทำเอกสาร

การเก็บข้อมูลโดยกระดาษโดยกระทรวงต่างๆเนี่ย
มันเป็นอะไรที่เปลืองทรัพยากร

ไปกรมที่ดินกว่าจะไปหาเอกสาร
บางทีเนี่ยเข้าไปหาเอกสารรังวัดนะคะเป็นวัน
จะต้องเกิดขึ้นทั้งในหน่วยงานของรัฐ

แล้วสามารถเข้าถึงได้แค่ปลายนิ้ว

แล้วก็ประหยัดทรัพยากรได้ได้มากยิ่งขึ้น
แล้วก็มันจะทำให้ต่างชาติอะค่ะ

ล่าสุดประกาศอีกว่าจะเพิ่มเงินในบัตรคนจนให้
มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่า

และให้เงินเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท

เพราะว่าค่าแก๊สมันก็ขึ้นไปร้อยกว่าบาทแล้ว

สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคน

ปริมาณของบัตรคนจนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ

จากตัวเลขล่าสุดที่ลงทะเบียนเป็นบัตรคนจน
แล้วเวลาลงเดินเจอแม่ค้าพ่อค้าเขาบอก
เชื่อไหมว่าธุรกิจเนี่ยดีมาตลอด

มันแย่มานานแล้วมันแย่ขึ้นเรื่อยๆ
คือทุกคนเศร้าแล้วบางคนถึงขั้นร้องไห้
แล้วบอกว่าถ้ายังเป็นชุดเดิมอยู่อะ

ไม่สามารถจะขายทำธุรกิจต่อไปได้

ก็ได้แต่ปลอบว่ามันดีกว่านี้

พฤษภาคมนี้เนี่ย ใช้สิทธิ์ในมือ

แสดงเจตนารมณ์ให้เห็นไปเลยค่ะว่า
เราไม่เอาแล้วนะคะกับรัฐบาล
เผด็จการที่ไม่สามารถ

และเพื่อไทยทำให้ดีกว่านี้ได้ค่ะ